ช่วงนี้ไปติดตามการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจ

ไปพบกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

ครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับพี่ทศขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ ก็ลดความร้อนแรงลงนิดนึง อะ นิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ ปรับตัวครับสวัสดีครับ ครับ อืม นิด หน่อยนิดหน่อยอืม
ตลาดหุ้นทั่วโลกนะ อ่าเพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกัน ใช่ดูดู
เหมือนตอนเรา๑๗๐๐แล้วทะลุมานิดนึงเลย
แล้วก็ปรับตัวปิดปิดต่ำกว่าระดับ สองหมื่นสามพัน นะครับนะครับ

ก็มีการปรับฐานเล็กเหมือนกันนะครับ
ลบไป สองจุดสองศูนย์ จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ

คือนักลงทุนสถาบันนะครับ ขายไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้าน

นะครับ แล้วก็นักลงทุนรายย่อยนี่กลับเข้ามาซื้อสุทธิ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับ
นักลงทุน ต่างชาตินะขายไป เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้าน

มาหน่อยนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยเมื่อเริ่มร้อนแรงเกินไป
ก็จะมีคนขายทำกำไรออกมาเป็นเรื่องปกตินะ

หรือพวกนี้จะเป็นลักษณะของกองทุน
ที่ผู้ที่ลงที่ผู้ผู้ที่ซื้อกองทุนในต่างประเทศเนี่ย
เขาก็มีออเดอร์ขายทางกองทุนก็ต้องไปขาย
หรือว่านักลงทุนต่างชาติเองก็มีออเดอร์จากต่างชาติ

ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาเอาเมาส์เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพันล้านเนี่ย
ถือว่าไม่เยอะ นะครับถ้าเทียบกับเงินที่เขาเข้ามา ไม่เยอะ
แต่ที่น่าติดตามก็คือตอนนี้อัตราแรกเปลี่ยน
รู้สึกว่ายังแข็งค่า ระหว่างเงินบาทกับเงินดอลลาร์ แข็งค่ามาก

เมื่อวานเนี่ยลงไปอยู่แถวๆประมาณ สามสิบสามจุดศูนย์ห้า ถือว่าต่ำมากนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็ยังนั่งลุ้นอยู่ว่าจะหลุด สามสิบสาม ไหม

ภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยถือว่าดีมากนะคุณเน็ตนะ

ที่ยังเป็นการดูดเงินจากต่างชาติเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นที่ยังเป็นที่สนใจนะครับ
แล้วลงดึงเงินลงทุนต่างจากจากจากต่างชาติเนี่ย

แล้วก็เรื่องของการผ่อนคลายเรื่องของเอ่อภาวะภาษีต่างๆ
ที่เราเคยถูกกีดกันต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไก่เรื่องอาหารทะเลเนี่ย
มันดูมีวี่แววที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ดังนั้นผมมองว่าการส่งออกของประเทศ
ใช่นะครับ อันนั้นก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งด้วยที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยเราปรับตัวแข็งค่าขึ้นด้วย แข็งค่าขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งตลาดหุ้นที่ขึ้นมา
ปัจจัยอะไรที่สนับสนุนหลักเลยก็คือ
กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่เติบโตค่อนข้างดีทีเดียว ใช่

เขามองล่วงหน้าไปถึงปีหน้าว่ามันต้องโตขึ้นไปอีก
ตลาดมองอนาคต มองอนาคตนะครับ
แม้กระทั่งฝั่งไทยก็มองกำไรของปีหน้าแล้ว
ต่างประเทศอย่างดาวโจรเนี่ยก็มองว่าปีหน้าเนี่ย
ถ้านโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยสามารถทำงานได้จริง

อันนี้สำคัญเลยนะ เพราะว่าการลดดอกสำคัญเลย

พอลดมาเนี่ยก็จะทำให้บริษัทมีกำไรมากขึ้น
พอมีกำไรมากขึ้นมีเงินสดเหลือเยอะขึ้น

ก็จะทำให้มูลค่าของหุ้นน่าจะดีขึ้น

ดังนั้นบางทีเนี่ยมันอาจจะขยับไปก่อนแล้ว
ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นในการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ
จะมีอยู่สองแบบคือนักเก็งกำไรกับนักลงทุนระยะยาว นะครับ อืม
แต่อย่างน้อยผมว่าคุณต้องดูตัวตัวหนึ่งก็คือกำไรนี่แหละ

ถ้าเกิดกำไรปีหน้าเติบโตขึ้นค่อนข้างดี
ราคาก็ต้องเติบโตในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกัน
แต่ถ้าเกิดมันเกินขึ้นไปเขาเรียกว่าเกินราคาน่ะ
Overprice ไปหน่อยก็ต้องขายทำกำไรออกมาบ้าง
ซึ่งคุณจะเห็นภาพแบบนี้กับนักทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติ
ที่เขาเริ่มทำแบบเดียวกัน ใช่อยากฝาก
อยากฝากนักลงทุนรายย่อยเหมือนกันว่า
วันนี้เนี่ยอยากให้หันกลับมาดูผลประกอบการของแต่ละบริษัทบ้าง
นะครับบางทีบางทีเราซื้อหุ้นเนี่ยหลายๆหลายๆตัว
บางทีเรายังไม่รู้เลยชื่อบริษัทอะไรนะ ใช่

จริงอยากอย่างน้อยรู้ชื่อบริษัทสักนิดนึง
หันกลับไปดูงบสักนิดนึงว่างบเขาเป็นยังไง
อย่างน้อย ดูกำไร ขาดทุนของ บริษัทก็ยังดี นะครับทำธุรกิจอะไรอ่า

แล้วธุรกิจนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มเติบโตในปีหน้าหรือในปีนี้ต่อไปหรือเปล่า
ดังนั้นเนี่ยรู้สักนิดหนึ่งนะครับ

วันนี้ก็เลยเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
เขามีดัชนีตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมา
จากสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับ
ก็เป็นดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับ
มองภาพการลงทุนในประเทศนักลงทุนต่างชาติ
มองภาพยังไงกับตลาดหุ้นไทยนะครับ

เขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยโดยปกตินะเราน่าจะอยู่ค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อย นะ นะครับ อืม
แต่ปีนี้นี่รู้สึกว่าทำจุดสูงสุดเลยนะ

เขามองภาพไปถึงเดือนธันวาปีนี้ นะครับอืม

โอ้โห นี่ขึ้นมา โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณร้อยนะครับ
แต่ตอนนี้สิ้นปีเนี่ยมองไปถึง
ขึ้นมา high เลยมั้งน่าจะเป็น high ตั้งแต่ดัชนีตัวนี้
เราถูกสร้างขึ้นมา นะครับ นี่คือการ สูงสุดเลยใช่สูงสุดเลยนะครับ

ดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนนะฮะไม่ใช่การไม่

ความเชื่อมั่นการบริโภคที่ต่างประเทศทำกันไม่ใช่

ตลาด หุ้นใน ตลาดทุนบ้านเรา นะ โอเค ทุนเนี่ยนะครับหลักๆ เลย นะครับ
ดูเติบโตได้ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ อืม
ทีนี้มาดูกันว่าธุรกิจในกลุ่มไหนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ นะครับ อืม
เพราะว่าเขามองภาพว่าการที่ขึ้นมาขนาดนี้

เพราะฉะนั้นหมวดธุรกิจที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของท่องเที่ยวนะครับ
กลุ่มที่น่าไม่ค่อยน่าสนใจก็คือในกลุ่มสื่อ

เพราะว่าสื่อตอนนี้นี่ก็มีปัญหาเยอะนะครับ
กลุ่มการท่องเที่ยวเนี่ยอย่าเราหลายๆคนคิดอะไรคือกลุ่มการท่องเที่ยว อืม

เพราะทุกคนเข้ามาท่องเที่ยวก็คือพูดง่ายๆต้องมากินมาใช้

ชัด ไปลองดูก็ได้นะครับ อ่าใช่อันนี้ชัดเจน
ถ้าเกิดผมอยากให้ทุกท่านไปลองเที่ยวนะในโซนอาเซียนบ้านเราอะ
คุณจะเห็นเลยว่าสุวรรณภูมิของเราเนี่ยคึกคักมากจริง

เพราะว่าประเทศไทยนี่ถือว่าการท่องเที่ยวนี่ค่อนข้างเป็นอันดับต้นเลย
ระดับหนึ่งเลยผมว่าได้ ใช่ครับ แล้วผมเชื่อว่าคนไทยเอง
ก็เป็นนักท่องเที่ยวเริ่มที่จะมีอันดับต้นๆอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ
ในภูมิภาคเรานะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวไม่ใช่ว่าจะเป็นเพราะว่าต้องรอเขามาเที่ยวเราอย่างเดียว
จริงผมว่าการที่เราไปเที่ยวเพื่อนบ้านหรือในภูมิภาคอาเซียนเราเนี่ย
ก็เป็นการกระตุ้นให้ทิศทางเศรษฐกิจของอาเซียนเราเนี่ย

ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยที่หนุนต่อตลาดหุ้นไทยนะครับ นะครับ

เขามีปัจจัยที่หนุนในแต่ละกลุ่มแยกออกเลย
นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจภูมิภาค
ก็คือต่างชาติมองในภูมิภาคบ้านเราน่าสนใจ
นักลงทุนต่างประเทศนะนะครับแสดงว่ากำลังเติบโต
อันนี้เขาเรียกถ้าถ้าเราพูดทางนักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าเป็นเศรษฐศาสตร์มหภาค
ก็คือมองภาพรวม มองภาพรวมของบ้านเราโซนบ้านเรา อืม
แต่การไหลแต่อีกส่วนหนึ่งที่ต้องติดตามก็คือเห็นแท่งยาวๆนะครับ

อันนี้อันนี้อันนี้ใครอันนี้ใครดูอันนี้ใครดู

จะดูว่า fund flow เข้ามาก่อนหรือยัง เข้าหรือยัง

ใช่นะครับนี่คือปัจจัยที่หนุนหลักเลยนะครับ
ส่วนปัจจัยที่ฉุดตลาดหุ้นไทยนะครับหรือการลงทุนนะครับ
อันดับที่หนึ่งเนี่ยสถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ยจริงๆต่างชาติไม่ค่อยได้ดู เท่าไหร่ อ่า อืม อืมใช่
แต่ต่างชาติจะดูหลักก็คือสัดส่วนของหนี้ครัวเรือน
แล้วก็เศรษฐกิจในประเทศเป็นหลัก
อันนี้อันนี้ฝากผมฝากไว้แล้วกันว่าจากจากที่เราได้สรุปตัวนี้
เราจะเห็นว่าเวลาต่างชาติเข้ามาลงทุนเนี่ยเขามองภาพใหญ่
ส่วนประเทศไทยเนี่ยคนนักลงทุนส่วนใหญ่

ทุกท่านจะได้ลองไปปรับใช้กับการลงทุนได้นะครับ

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ

สำหรับการวิเคราะห์และก็คำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ